เงาะสดใหม่นอกฤดูค่ะสามารถเก็บทานได้เลยเป็นบุฟเฟ่ห้าสิบเก้าเท่านั้น
คุณลูกค้าตามสบายนะคะเก็บได้เลยค่ะเดี๋ยวจะดูแลอย่างดี
เดี๋ยวมีแถมด้วยค่ะเดี๋ยวกลับมาดูแลนะคะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศ
คุณผู้ชมได้ทราบก่อนออกไปทำงานกันแล้วนะคะสำหรับใครที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ปริมณฑลอย่างปฐุมธานีนนทบุรีเนี่ยอาจจะตกอกตกใจ
ถ้าได้ยินเสียงแปลกเมื่อวานนี้ช่วงเย็นก็เป็นเสียงของดาวตกระเบิดหรืออุกาบาทระเบิดนะคะ
ต้องบอกว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นได้ตามธรรมชาติแล้วก็เป็นแบบนี้ทุกวัน
แค่ว่าเราอาจจะไม่ได้รู้สึกสักทุกครั้งไปนะคะ
แต่ว่าอุกาบาทเนี่ยตกอาจจะไม่รับผลกระทบฝนตกเนี่ยกระทบแน่นอนนะคะ
โดยเฉพาะวันนี้พื้นที่ภาคอีสานตอนล่างเตรียมรับมือกันให้ดีค่ะ
ดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะจากภาพถ่ายดาวเทียมของกรมอุตุนิยมวิทยาเห็นไหมคะว่า
พื้นที่ตอนกลางภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสานเนี่ย
พื้นที่สีส้มสีเหลืองปกคลุมเข้มไปถึงสีแดงนี่แปลว่าฝนตกหนัก
ตรวจสอบจากเรด้ากันบ้างในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
เช้าเช้านี้หลายพื้นที่หลายหลายเขตก็เริ่มมีฝนปล่อยปล่อยลงมานะคะ
อย่างจตุจักรราชเทวีพญาไทยตอนนี้ก็เริ่มมีฝนลงมาบ้างแล้ว
เพราะฉะนั้นวางแผนการเดินทางสำหรับการออกไปทำงานกันด้วยค่ะ
ปัจจัยอะไรนั้นดูจากแผนที่อากาศกันค่ะวันนี้เนี่ย
่อมความร้อนหรือว่าหย่อมความกดอากาศต่ำรูปตัวแอลนั้นคล้อยลงมาอยู่บริเวณทะเลจีนใต้
อีกยอมหนึ่งอยู่บริเวณเมียนมานะคะใกล้กันค่ะ
มันก็เลยทำให้เกิดร่องมรสุมก็คือเส้นสีแดงนี้นะคะพาดผ่าน
ส่งผลกระทบต่อภาคเหนือภาคอีสานแล้วก็โดยเฉพาะอีสานตอนล่างได้รับผลกระทบเรื่องของฝนตกหนัก
ฝนตกสะสมกันด้วยอีกหนึ่งปัจจัยค่ะคือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
คือลมประจำฤดูยังคงมีอยู่นะคะก็เป็นปัจจัยเสริมทำให้บริเวณทั้งภาคใต้
ภาคตะวันออกภาคอีสานได้รับผลกระทบเยอะหน่อยช่วงเวลาไหนบ้าง
ดูจากโมเดลจำลองสภาพอากาศนี้เช้าเช้าแบบนี้อุบลราชธานีศรีสะเกษก็ฝนกำลังตกเลยนะคะ
เดี๋ยวบ่ายมาเนี่ยค่ะทางภาคตะวันออกภาคกลางกรุงเทพมหานครก็จะตกเพิ่มมากขึ้น
แล้วก็มีโอกาสตกกระจายกันไปทั่วทั้งประเทศด้วยเหมือนกันหนักเบา
แล้วแต่พื้นที่ที่สะสมอากาศร้อนแล้วก็ความชื้นขณะที่เรื่องของคลื่นฝั่งอันดามันนะคะ
คุณผู้ชมวันนี้ก็ถือว่าดีขึ้นคลื่นสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตร
บริเวณห่างฝั่งออกไปหรือว่าฝนฟ้าขนองก็มีมากกว่าสองเมตรค่ะ
สำหรับภาคเหนือภาคอีสานวันนี้นะคะคาดการณ์กันว่าฝนจะตกกระจายประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่
โดยเฉพาะพื้นที่อีสานตอนล่างก็เตรียมรับมือกันให้ดี
ส่วนภาคกลางค่ะตกร้อยละสี่สิบของพื้นที่
พื้นที่เดิมค่ะนครสวรรค์สุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรี
ส่วนภาคตะวันออกยังคงเป็นชนบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะคะ

เช่นเดียวกับภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรเช่นกัน
ส่วนฝั่งอันดามันค่ะวันนี้ฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่
ระมัดระวังแถบระนองพังงาภูเก็ตคลื่นสูงประมาณสองเมตร
ห่างฝั่งหรือบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีโอกาสเกิดฝนได้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะ
ช่วงนี้ก็มีบางพื้นที่ตกลงมาแล้วค่ะ
แล้วก็จะมีโอกาสตกอีกครั้งหนึ่งประมาณช่วงบ่ายค่ำนั่นเองนะคะ
ก็เตรียมรับมือกันเพราะว่าเดี๋ยวสุดสัปดาห์
ท่านก็อาจจะต้องมีภารกิจในการที่จะไปท่องเที่ยวหรือว่าทำธุระที่อื่นด้วย
ก็เตรียมรับมือเพราะว่าฝนยังเยอะอยู่นะคะในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ
แต่ว่าท่านใดนะคะที่ชอบท่องเที่ยวตามสวนผลไม้เป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตรแบบนี้
ก็ถือว่าช่วงนี้อุดมสมบูรณ์ฝนตกลงมาดีทีเดียวยังลืม
ดูแลรักษาสุขภาพและการเดินทางของท่านด้วย วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ลูกค้าได้ไหมคะ จะถ่ายรูปก็ได้ค่ะ เรามีรถบริการค่ะ